คุณผู้ชมครับ รัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐอเมริกานั้น
ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งตักศิลาความรู้นะครับ
ซึ่งนอกจากจะเป็นเลิศด้านแหล่งความรู้แล้ว
ยังกระจายโอกาสและจับมือร่วมกันกับไทย

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานโดยคุณชัยรัตน์ถมยาครับ

เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกสองแห่งด้วยกัน
ซึ่งก็ได้มีความสัมพันธ์ทางการศึกษากับประเทศไทย
มาเป็นเวลานานและยังคงความสัมพันธ์มาจนถึงปัจจุบัน
โดยที่มหาวิทยาลัยฮาวาดก็ได้มีการจัดตั้งโครงการไทยคดีขึ้นเมื่อ สอง ปีก่อน
เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจของคนอเมริกันต่อประเทศไทยให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในการที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่มาใช้ในการดำเนินการครับ
นี่คือมหาวิทยาลัยฮาวาดที่เลื่องชื่อ มีประวัติยาวนาน สามร้อยแปดสิบ ปี
รูปปั้นของจอห์นฮาวาดผู้ก่อตั้งยังตั้งตระหง่านท่ามกลางนักท่องเที่ยว
ที่มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก รวมถึงคนที่คิดว่าในอนาคตอยากจะเข้ามาศึกษาที่นี่
เมื่อสองปีก่อนที่นี่ได้มีการริเริ่มโครงการไทยคดีศึกษาขึ้น
ถึงแม้การศึกษาเรื่องไทยไม่ใช่เรื่องใหม่ในมหาวิทยาลัยของสหรัฐ
แต่การที่ฮาวาทซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ทรงอิทธิพลของโลก
มีไทยคดีศึกษาขึ้น จึงถูกจับตามองจากหลายฝ่าย
อาจารย์ไมเคิลเฮิร์สเฟลซึ่งเป็นนักมนุษยวิทยาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโครงการนี้
บอกว่าคนอเมริกันรู้จักประเทศไทยจากการท่องเที่ยว
แต่ยังมีความรู้เกี่ยวกับเมืองไทยน้อย
แต่ด้วยอิทธิพลของมหาวิทยาลัยฮาวาทที่มีชื่อเสียง
ก็หวังว่าไทยคดีศึกษาจะเปิดพื้นที่ทางวิชาการ
ให้มีการศึกษาและเข้าใจประเทศไทยในทุกแง่มุมได้อย่างเสรี ที่สำคัญที่สุดนะครับผมคิด

ก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญนะฮะเรามี
หลักการพื้นฐานซึ่งเป็น อิสรภาพทางวิชาการ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจคือ
ทำให้นักศึกษาแล้วก็อาจารย์ด้วยทำวิจัยที่เมืองไทย
ที่จะช่วยประเทศไทยพัฒนาด้วยนะครับ
หมายของการระดมทุนเพื่อตั้งกองทุนถาวรของไทยคดีศึกษา

แต่ต้องการนักวิชาการที่จะมาสอน
และทำให้ไทยคดีศึกษาเป็นที่สนใจ
โดยปัจจุบันยังไม่มีอาจารย์ประจำและหลักสูตรการสอนที่แน่ชัด

ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการวิจัยทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์

เพื่อเชื่อมโยงงานวิจัยกับภาคธุรกิจ
โดยธุรกิจที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าถึงงานวิจัย
ซึ่งเป็นสมาชิกและได้รับประโยชน์จากความรู้
ที่นำมาปรับปรุงธุรกิจให้ดีขึ้น
ทอนเอสกริกแมนรองผู้อำนวยการอาวุโสของสำนักงานธุรกิจสัมพันธ์บอกว่า
บริษัทไทยที่เข้าร่วมโครงการก็เหมือนกับบริษัทอื่น
ที่ต้องการรู้ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ที่จะปฏิวัติสิ่งที่เป็นอยู่บ้าง
ท็อดบอกว่านวัตกรรมใหม่ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม เทคโนโลยีของวัสดุใหม่
เรื่องพลังงานเทคโนโลยีสารสนเทศ การวางผังเมือง
เหล่านี้คือสิ่งที่บริษัทไทยสนใจเป็นสิ่งที่ต้องการการมองไปข้างหน้า
ต้องการนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจเดินไปข้างหน้าได้
อธิบายต่อว่านอกจากนวัตกรรมแล้วยังมีโครงการอบรมผู้บริหาร
เพื่อถ่ายทอดเทคนิคในการบริหารจัดการ
เพียงแต่ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้น
จนกลายเป็นต้นแบบนำไปศึกษาเป็นตัวอย่างในหลายประเทศ
Landscape of subsistence farming, where farmers grew enough food to feed their families. นี่คือโครงการทาวเซนไทย ซึ่งเริ่มต้นโดยอาจารย์โรเบิร์ตทาวเซน
ในภูมิภาคต่างของไทยเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เพื่อจัดเก็บข้อมูลครัวเรือน
ที่ใช้ในการประเมินบทบาทของสถาบันที่ไม่เป็นทางการ อย่างเช่นสถาบันครอบครัว ตลอดจนเครือข่ายชุมชน
ว่ามีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุนให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทของประเทศไทย
มีความอยู่ดีกินดีได้อย่างไร
จากนี้โครงการยังให้ความสำคัญต่อการทำความเข้าใจรากฐานของโครงสร้าง
ทางเศรษฐกิจของไทย ทั้งระดับจุลภาคและมหภาค ว่ามีความเชื่อมโยงกันมากน้อยเพียงใด
ผลของการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดทำให้อาจารย์โรเบิร์ตรู้ว่า
พฤติกรรมการบริหารจัดการเงินของชุมชนไม่ได้เป็นอย่างข้อมูลที่รับรู้ก่อนหน้า
เช่นต้องกู้เงินดอกเบี้ยแพง
อาจารย์โรเบิร์ตบอกว่าเมื่อคนพูดถึงสถาบันที่ไม่เป็นทางการในไทย
ก็จะมีภาพของวงจรที่ไม่ดี มีการให้กู้เงินดอกเบี้ยสูง
แต่สิ่งที่เจอไม่เป็นเช่นนั้น เครือข่ายชุมชนญาติมิตรเจือจุนให้ของกันและกัน
จากนั้นในแง่การลงทุนไม่ค่อยมีการปล่อยเงินกู้ให้กับเพื่อนบ้าน
หรือถ้าให้กู้ก็เป็นจำนวนน้อย ซึ่งจุดนี้น่าจะมีการปรับแก้ไขได้
จากนั้นข้อมูลของโครงการยังทำให้เห็นพฤติกรรมการออมการบริโภคของชุมชน
เมื่อมีผลกระทบจากปัจจัยใหม่ที่เข้ามา
อย่างเช่นโครงการกองทุนหมู่บ้านที่ได้ให้เงินหมู่บ้านไปบริหารจัดการหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาท
ซึ่งอาจารย์โรเบิร์ตบอกว่าพฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนไป ชาวบ้านใช้เงินมากขึ้น
แต่ไม่ใช่กับสินค้าฟุ่มเฟือยแต่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐาน
นอกจากนั้นยังทำให้การออมลดลง เพราะคิดว่าสามารถกู้ยืมจากกองทุนหมู่บ้านได้
อาจารย์โรเบิร์ตมองว่าโครงการนี้ทำให้ข้อจำกัดในการกู้ยืมหมดไป
ชาวบ้านสามารถกู้ยืมเงินในระดับหมู่บ้านได้
แต่ถ้าจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อต้องเรียนรู้จากอดีต
อาจารย์โรเบิร์ตบอกว่าเราควรเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมามากกว่าไปลอกของเก่า
โดยการจัดสรรเงินกองทุนเป็นการสุ่มไม่ได้มุ่งตรงไปที่ครัวเรือนที่มีประสิทธิภาพ

ชาวบ้านแต่ละคนมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินไม่เท่ากัน
ซึ่งอาจจะต้องไปให้ในระดับตำบลหรืออำเภอจัดการ

ซึ่งธนาคารเพื่อการออมของรัฐควรใช้คะแนนในการอนุมัติเงินให้กู้ยืม
หนึ่งในจุดประสงค์ของการวิจัยนี้คือหาทางกำจัดความยากจน
ซึ่งอาจารย์โรเบิร์ตบอกว่าความยากจนกับความไม่เท่าเทียมแตกต่างกัน
ซึ่งความยากจนแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วในประเทศไทย
อาจารย์โรเบิร์ตบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยตอนนี้คือชนชั้นกลางเพิ่มขึ้น
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องคำนึงถึงความจริงข้อนี้
ความเหลื่อมล้ำยัง คง มี อยู่ คนรอบ นอกอาจจะจนกว่าคนในก รุงเทพ Evolved to take into account uh,
แต่ถ้าพูดถึงประชาชนที่อยู่ใต้เส้นความยากจนแทบจะไม่มีแล้ว
และไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของประเทศอีกต่อไป
ข้อมูลของโครงการทาวเส้นไทยถูกนำมาต่อยอดโดยเฉพาะการศึกษาเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ความเข้าใจต่อระบบการเงิน ซึ่งปัจจุบันชาวบ้านจำนวนไม่น้อยยังเก็บเงินสด
ไม่ได้นำไปลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย
นอกจากนั้น โครงการนี้ยังได้รับความสนใจในระดับโลก Really
อย่างธนาคารกลางในเม็กซิโกและชิลี
รวมไปถึงบราซิล อินเดีย และเคนยา
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา